ครับมีเหตุการณ์ที่เผยแพร่อยู่ในโลกโซเชียล
แล้วก็มีคนเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์เหตุการณ์นี้เยอะเลยนะครับ
เพราะว่ามีรถกระบะคันหนึ่ง
คือขับมาแล้วเกิดอุบัติเหตุไปชนเสาไฟฟ้า
จนทำให้เสาไฟฟ้าหักโค้นไปสามต้น

เพราะว่าชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนจากไฟดับ

แต่คนในรถออกมาบอกว่า

แล้วก็กลายเป็นเรื่องทะเลาะกับชาวบ้านนะครับ

จับตาที่คนเสื้อฟ้าดีนะครับ
รถชนเสาไฟฟ้าทำงานไม่ได้เลยผม

ก็เด็กตรงเนี้ย ตรงไหน ตรงกลับบ้านปะ มึงมานี่มามึงมานี่มึงมานี่มานี่
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไอ้คิด บอกไม่เอา
มานี่มานี่มา เดี๋ยวเดี๋ยวพวกกู

หยุดหยุดหยุด พอแล้วพอพอพี่ขอ อย่าไปยุ่งเขาพี่ขอ

ขับรถมาชนแล้วยังเก๋าใส่อีกนะฮะ

คือรถกระบะคันนี้มาประสบวติเหตุ
ขับชนเสาไฟฟ้าแล้วก็ตกข้างทาง
ส่วนรถเก๋งคันที่เห็นอยู่ในคลิปตรงข้างหน้า
คือรถของคนที่ผ่านมาแล้วก็ประสบเหตุด้วยเช่นเดียวกัน
คนเสื้อฟ้าเป็นคนที่นั่งมาในรถกระบะ
ส่วนคนขับรถกระบะเป็นพี่ชายของคนเสื้อฟ้านี้

แต่คนเสื้อฟ้าเนี่ยโอ้โหเขาโมโหเขาด่ากราดชาวบ้านเลย
เพราะชาวบ้านก็มาด่าเขาเหมือนกันบอกโอ๊ยทำไมเกิดอุบัติเหตุแบบนี้
มันทำให้ไฟฟ้าดับทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน
แต่คนเสื้อฟ้าเขาบอกว่าเขามีเงินจ่ายค่าเสียหายได้ทำไม

รู้หรือยังว่าเสาต้นหนึ่งราคาเท่าไหร่

เพราะว่าผู้โพสต์คลิปให้รายละเอียดเพิ่มเติมกับทีมข่าวของเรา
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในซอยวิรุณราช
ถนนเพชรเกษมอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับ
ทั้งนี้เสาไฟฟ้าหักโค้นไปทั้งหมดสามต้น
บรรดาชาวเน็ตที่เข้ามาดูคลิป
ก็วิพากษ์วิจารณ์เยอะเลยล่ะฮะ

ที่หนุ่มเสื้อฟ้าคุยว่ามีปัญญาจ่ายค่าเสียหาย

ว่าราคาค่าเสาไฟฟ้ามันเท่าไหร่
ชดใช้ค่าเสียหายมันหลักล้านนะคุณ

ผู้ขับขี่จะต้องจ่ายอะไรบ้าง
ค่าเสาไฟค่าสายไฟ
คิดราคาตามขนาดตามประเภทและพื้นที่การติดตั้ง
รวมค่ารื้อถอนเสาเก่าที่มันล้ม
ค่าขนส่งค่าแรงงานทั้งหมด
ปกติการไฟฟ้าจะเรียกเก็บอยู่ที่ประมาณ

แสนบาทเอาครึ่งล้านต่อหนึ่งต้นนะ
ยังไม่รวมค่าเสียหายของสายสื่อสาร
บริษัทสื่อสารต่างจะเรียบเก็บตามมาอีกนะครับ
ถ้าเป็นอุบัติเหตุมีประกันชั้นหนึ่ง
ประกันก็ชดใช้ให้ทรัพย์สินทางราชการ
แต่ถ้ากรณีเมาแล้วขับประกันไม่คุ้มครองทุกกรณีนะครับ
ควักจ่ายเองทั้งหมดสามต้น
ถ้าตีไปว่าราคาสูงสุดนะ
ก็อยู่ที่ประมาณล้านห้าแล้วคุณ

ชาวเน็ตได้เข้าไปถล่มด้วยการเขียนต่อว่าเป็นจำนวนมากนะครับ

หนุ่มเสื้อฟ้าในคลิปก็โพสต์ขอโทษ
บอกว่าผมเองครับคนในคลิป
ผมต้องขอโทษสังคมด้วย
ผมแค่รู้เท่าไม่ถึงการนะฮะ

หงายการ์ดรู้เท่าไม่ถึงการอีกแล้ว
อายุเท่าไหร่แล้วนะ
ไม่แต่ก็ต้องดูนะฮะว่าคนขับเมาหรือเปล่า

นั่งมาพร้อมกับพี่ชายนะฮะ
สุดท้ายไหว้สวยรวยกระเช้านะ